กลับมาติดตามชัดข่าวเที่ยงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้นะครับจะมีการวิเคราะห์คำสั่งของหัวหน้าคอสชมาตรา สี่สิบ
ที่สั่งออกมาหลายต่อหลายเรื่องนะครับ
มีบางเรื่องมีความจำเป็นหรือว่าบางเรื่องไม่มีความจำเป็นอย่างไร
หรือว่าในอนาคตจะมีการสั่งการอย่างไรต่อไปนะครับ
วันนี้คุณสุภาพขี้ขจายจะมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้ในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ
ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณดาวครับ

เรื่องของ มาตรา สี่สิบสี่ ที่ออกฤทธิ์อยู่ขณะนี้หลายเรื่องคนก็เห็นผลนะครับ
แต่ว่าที่คุณสืบสกุลเกริ่นไว้เมื่อกี้ใช่เลย
เรามีกฎหมายที่จะจัดการกับคนที่ทำผิดกฎหมาย
หลายเรื่องที่เข้มพออยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เลย
วันนี้ผมจะหยิบเอาเรื่องที่ภูเก็ตมาคุยครับ
เรื่องที่อธิบดีกรม พัฒนาธุรกิจการค้า
ร่วมกับหน่วยงานต่างใช้กฎหมายปกตินี่แหละครับ
ไปดำเนินการกับบริษัทนอมินี

ถามว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
เรื่องบริษัทโนมินีมันเสียหายตรงไหนยังไง

ชาวต่างชาติหนึ่งคนมาประเทศไทยเนี่ย
เขาประเมินว่าหนึ่งคนหนึ่งวันเนี่ย

เป็นค่าโรงแรมเป็นค่าที่พักเป็นค่าโรงแรมที่พักเป็นค่าอาหารเป็นค่า โดยสารรถเป็นค่าโน่นค่านี่
ตีซะว่าหนึ่งคนมาอยู่เมืองไทยหนึ่งวันใช้เงิน ห้าพัน บาทอยู่สามวันก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน
เวลาคำนวณว่านักท่องเที่ยวมาจำนวนกี่ล้านคนก็เอา ห้าพัน คูณเข้าไปนั่นแหละเป็นรายได้เข้าประเทศ
เราก็ใช้สูตรนี้มาตลอด แต่มาตอนหลังมีคำถามเยอะว่าเอ๊ะ นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เขามาใช้เงินโดยประมาณ ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันจริงหรือเปล่า
แน่นอนที่สูงกว่านั้นก็มีพวกเศรษฐีมา แต่ว่าที่ลำบากเงินมีน้อย ก็ใช้ไม่ถึง แต่ที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆระยะหลังเริ่มเป็นอย่างนี้ครับ
ยกตัวอย่าง นักท่องเที่ยวจีนมา มาที่เกาะภูเก็ตมาที่ภูเก็ต ก็จะมีนักธุรกิจจีน มาสร้างโรงแรมรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนมาสร้างร้านอาหารรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากจีน มา ตั้งร้านขายของที่ระลึกเพื่อให้คนจีนซื้อกลับไป มาทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวตั้งแต่รถโดยสาร
ตั้งแต่สกูตเตอร์ให้เช่าเรือให้เช่า อะไรต่ออะไรที่นักท่องเที่ยวต้องจ่ายเงินเนี่ย
ต้องจ่ายให้บริษัทเหล่านี้ซึ่งเป็นของคนจีน ยกตัวอย่าง
คำถามก็คืออ้าว แล้วประเทศไทยที่ว่าได้วันละ ห้าพัน ต่อคนต่อวันจากนักท่องเที่ยวเนี่ย
เงินสุดท้ายก็ไหลกลับไปประเทศเขาหมด ถึงไม่หมดอะอย่างน้อยแรงงานก็ของคนไทยโอเคแรงงานของคนไทย
แต่ว่าเงินส่วนหนึ่งไม่ได้อยู่กับเมืองไทย ถามว่าบริษัทต่างชาติเหล่านี้ มาจดทะเบียนบริษัทเหล่านี้ได้ยังไงล่ะครับ
ไม่ได้หรอกครับเขาไม่ใช่คนไทย ไม่ถือสัญชาติไทยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ ไม่ได้ แต่ว่า กฎหมายก็เปิดช่องให้นักต่างชาติเราให้คนต่างชาตินายทุนเหล่านี้มาจ้างคนไทย ไปจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของแทนอันนี้เขาเรียกว่าโนมินี คนไทยไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆหรอกครับแต่พอไปเปิดดูในหนังสือบริคณห์สนธิจดทะเบียนทั้งหลายชื่อ

คืนกลับไปตั้งเยอะ และจะทำยังไง ฉะนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราได้เห็นความเคลื่อนไหวของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า อธิบดีเป็นผู้หญิงนะฮะชื่อผ่องพันธ์เจียวิริยพันธ์
ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะทั้งเกี่ยวกับเรื่องปปง
ร่วมกับตำรวจร่วมกับการกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับใครต่อใครเยอะแยะครับ
ไปดำเนินการ ไปดำเนินการก็คือว่า
บุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทย จดทะเบียนตั้งบริษัทประกอบธุรกิจท่องเที่ยว
ไอ้ที่เรียกว่านอมินีอย่างเมื่อกี้นี่แหละ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเครือข่ายของบริษัทชื่อ
ไม่ต้องใช้มาตราสี่สิบสี่เลย ใช้มาตรการกฎหมายปกติที่มีอยู่ละ
แต่ว่าเอาจริงเอาจัง ไปดำเนินการร่วมกับหลายฝ่ายอย่างที่ว่า
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็ รัฐมนตรีกอบการก็เห็นด้วย
แต่รัฐมนตรีกรอบการบอกว่า ทูตต่างประเทศที่บริษัทเหล่านี้มาเป็นนอมินีอยู่
เขาก็ตั้งคำถาม ว่าทำไมไปดำเนินการอย่างนี้
เอารัฐมนตรีก็มีหน้าที่อธิบายตอบเข้าไปว่าเราได้ดำเนินการเหล่านี้เพราะเรามีเหตุผลยังไง
ไม่มีปัญหาฮะเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
ฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือว่าไม่ใช่แค่ภูเก็ต
ที่อธิบดีผ่องพันธ์ไปดำเนินการไว้ที่ภูเก็ตนั่นเป็นการนำร่อง
ต่อไปนี้ที่อื่นก็จะต้องดำเนินการอย่างเดียวกัน
ไม่มีที่ไหนเขาปล่อยไว้อย่างนี้หรอกครับในอาเซียนเนี่ยเจอปัญหาอย่างเราเยอะ
เขาก็เอาจริงเอาจังกันอยู่ว่าให้คนของคุณมาเที่ยว
คุณมาตั้งโรงแรมมาตั้งร้านอาหารมาตั้งขายของสินค้าที่ระลึก
มาทำธุรกิจท่องเที่ยวให้เช่าเรือให้เช่ารถแม้กระทั่งนี่ไงซักรีดเสื้อผ้าเนี่ย
ก็ยังอุตส่าห์ ให้คนต่างชาติมาเป็นเจ้าของและให้คนไทยถือหุ้นแทน
เงินมันก็คืนกลับไปต่างชาติอย่างที่ว่าเรื่องนี้ ต้องชื่นชมไปทางอธิบดี
กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เป็นผู้หญิงแต่เอาจริง เอาจริง
วกกลับมาที่ภูเก็ตอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ภูเก็ตที่นักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เขามีสถานะหน่อยฝรั่งเนี่ยเขาเอื่อมละอามาก
และกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ตอนนี้ เรื่องรถโดยสารครับ
ภูเก็ตมีปัญหามากเรื่องจะนั่งรถไปไหนมาไหนเนี่ย
ถ้านั่งเข้าเมืองเนี่ยพอไหว มีรถสองแถว
จากกะตากาลนป่าตรงป่าตองเข้าเมืองเนี่ยพอไหว
แต่ว่ายังมีบางจุด ใช้บริการรถสองแถวไม่ได้
เขาก็เรียกร้องว่าช่วยแก้ให้หน่อยเถอะ เช่น จากกะตะจากกะรน ไปป่าตอง
ข้ามเขาไปหน่อยเดียวเท่านั้น ไม่มีรถสองแถววิ่ง
ถามว่าทำไมไม่มีรถสองแถววิ่งอิทธิพลของรถแท็กซี่ป้ายดำ
ที่เขายึดคลองตรงนั้นอยู่เขาไม่อยากให้มีสองแถววิ่ง
ไม่รู้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ยังไงฮะไม่มีสองแถววิ่ง
ระหว่างหาดป่าตองกับกะตะการนใครไปภูเก็ตจะรู้เลย
ฝรั่งมังค่าจากป่าตองจะมากะลน ต้องโบกแท็กซี่ป้ายดำครับ
ระยะเวลา หกเจ็ด กิโลเท่านั้นแหละครับ
คิดราคาห้าร้อยก็มี แปดร้อยก็มี บางคันฟาดซะหนึ่งพันก็มี
ตอนนั้นก็ไปจัดการทีนึงแล้ว แต่ว่า ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิม
คำถามก็คือว่าเอาแล้ว แล้วจะยังไง
ฝรั่งเนี่ยมาอยู่ป่าตองจะมากระตากะลน
รถก็ไม่มี นั่งแท็กซี่โบกคันแรกเจ็ดร้อย ไปโบกคันที่
คันที่สองมันเรียกพันหนึ่ง พอค่ำหน่อย เอาละสิ
จะเอาแพงกว่านั้น ฝรั่งเลยรู้กันหมดเลย
มาภูเก็ตให้ระวังถูกแท็กซี่หลอก
คำถามที่ทั้งผู้ว่าทั้งใครต่อใครที่ต้องเกี่ยวข้องตอนนี้ก็คือว่าหนึ่ง เมื่อไหร่จะมีแท็กซี่มิเตอร์ที่ภูเก็ต
ไปไหนมาไหนกดแท็กซี่มิเตอร์ ฝรั่งเขาจะได้มั่นใจว่าเขาไม่ถูกหลอก
จากหาดป่าตองเนี่ยจัดระเบียบระบบรถขนส่ง
ให้สามารถวิ่งจากป่าตองมากะตากะลนวิ่งเข้าไปในเมืองได้ไหม
เพราะป่าตองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่

แต่จนป่านนี้ยังมีปัญหา
มีรถแท็กซี่ป้ายดำบริการเรียกราคาเอาตามใจชอบ

ทำไมต้องมีอิทธิพลถึงขนาดว่า
ไม่เปิดโอกาสให้ทางราชการอนุมัติให้สองแถววิ่ง

เพราะมีฉะนั้นแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่
ฝรั่งก็เดินเอา ห้าหกกิโลนี่เดินเอาเลยฮะ
ผมไม่รู้จะไปไม่รู้จะไปยังไงถ้าไม่ใช้บริการรถแท็กซี่ป้ายดำ
เอาล่ะวันนี้ก็ฝากไว้เรื่องที่ภูเก็ตเป็นเรื่องใหญ่
ก็คือเรื่องการดำเนินการกับบริษัทที่นอมินี
ตอนนี้ปิดไปแล้ว สิบสาม บริษัท อยู่ในเครือของคนจีน
คนจีนที่ว่านี่ก็ไม่มีสัญชาติไทยหรอกครับ
มีชื่อมีแสงอะไรเรียบร้อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่สนใจจะเอาชื่อมามาเปิดเผย
เพียงแต่ว่าได้เริ่มเห็นความเคลื่อนไหวการใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
โดยไม่ต้องใช้มาตราสี่สิบสี่ก็ทำได้ครับคุณบุ๊คครับคุณดาวครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอมาเยอะเลยครับคุณสุภาพ
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบแบบนี้ที่ภูเก็ต